พาไปที่อ่างทองไปหาของกินอร่อยนะครับ
ไปกินหมูปิ้งเจ้าเด็ดเขาบอกว่าสดใหม่จากเตาทุกวัน
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วง ตลอด กินตลอดกิน

น่ากินมาก
แบบนี้เนี่ยจะอดใจไหวได้ไง

พอแล้วพอเลยแต่เนี่ยมีน้ำจิ้มให้ด้วย
โหเอาตรงนี้นะฮะเขาขายอยู่ที่บริเวณตลาดสดเทศบาลสอง
อยู่บริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์
ที่ตะบนตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ้างทอง
ชาวบ้านฮะเขาออกมาจับจ่ายตลาดกันนะเนาะตรงนี้เนาะ

ที่จะมาซื้อหมูปิ้งสูตรโบราณที่ขายมานานกว่า
กว่า สิบปี สิบปี
เป็นแค่ร้านหมูปิ้งธรรมดาที่เป็นรถเข็นตั้งเตาขายแบบนี้

จริง ค่ะ นี่คุณผู้ชมดู จิ้มเขาเออดูน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เขาบอกว่าน้ำจิ้มนะฮะต้องกินกับหมูปิ้งแบบนี้แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อน
มันอร่อยสุดจริงเลยนะครับ เข้ากันนะ

มากเลยอะแล้วเอาข้าวเหนียวนะปั้นแล้วจิ้มในถุงอะน้ำหมูปิ้งด้วย
น้องใบตองใช่เลยอะ

ยังมีอีกยังมีอีกเขาบอกว่ามีขนมปังหน้าหมูที่ทานคู่กับน้ำจิ้มอาจารย์

คล้ายสะเต๊ะเหมือนกัน นี่อย่างเงี้ย อุ้ยอยากกิน
ไม่ได้กินนานแล้วนะ

เอาไว้ทานกับหมูปิ้งเออ
จาดกินกับพวกขนมปังหน้าหมู

สาวโรงงานมาก่อนอดีตสาวโรงงาน
ก่อนที่จะผันตัวออกจากงานนะมาปิ้งหมูขาย
แต่ละวันเนี่ยโอ้ยขายดิบขายดี

เขาบอกว่าใช้สรรคอหมูเนี่ยจำนวนสิบสี่กิโลกรัม

หั่นเป็นชิ้นหมักซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลและเครื่องเทศ

แต่ของเรามันต้องใส่ในจำนวนที่พอดี
จนพอเหมาะแล้วก็ได้รสชาติที่ยอดเยี่ยม
จากนั้นฮะนำเนื้อหมูมาเสียบไม้
แล้วก็ปิ้งบนเตาถ่านร้อนกลิ่นหอมเต๊ะจมูก
คือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้กลิ่นแล้ว
อดใจไม่ไหวแล้วฮะหยุดแล้วก็สั่งซื้อทันทีเลย

ใช่เช้าอย่างนี้เจอแบบนี้ต้องซื้อจริงนะครับ
แล้วขายราคาเป็นยังไงแพงไหมจ๊ะ
สามไม้ยี่สิบบาท
ราคาดีกำลังอิ่มด้วยนะ
สิบบาทเอาสักสี่สิบบาทข้าวเดี๋ยวห่อหนึ่งตอนนี้
พอเลยใช่ไหม ร้านเนี่ยนะฮะเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเก้าโมงเย็น ใช่อิ่มเลย
ซึ่งมีลูกค้าประจำมาลิ้มลองความอร่อยเป็นประจำเลยทีเดียว
งั้นไปดูหน่อยซิว่าเขามายืนยัน confirm ความอร่อยกันแบบไหนครับ
ร้านยายดำน้ำจิ้มกินแล้วฟินมากอร่อยน่าดู อืม อร่อย เป็นไง

มีโอกาสลองไปทานกันดูผมย้ำสถานที่ที่เขาขายสักที
เขาขายอยู่แถวบริเวณตลาดสดเทศบาลสอง

จุดสังเกตไม่น่าจะมีแต่ใช้จุดสังดม
โดนดมกลิ่นไป ได้กลิ่นแล้วพุ่งเลยเจอเอง

จากจุดสังเกตเป็นจุดสังดม

เพราะว่าร้านเขาขายดิบขายดีคิวกันยาวเลยนะคะ